คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าตำรวจกองปราบบุกเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ
เพราะเคยฆ่าผู้หญิงที่คบหามาอยู่แล้วรอบหนึ่งนะฮะ
และทีนี้ครับเขาไปก่อเหตุไปแชท
แล้วก็ไปพูดคุยกับหญิงสาวคนอื่น

หลอกล่อว่ารักนะฮะรักอย่างนั้นอย่างนี้ให้มาอยู่ด้วยกัน
แต่สุดท้ายกักขังผู้หญิงเหล่านั้นทำร้ายทุบตี
จนกระทั่งตำรวจสามารถสืบทราบว่าผู้ชายคนนี้หลบหนีอยู่ที่ไหน
และยังกักขังผู้หญิงอยู่ตำรวจก็ต้องเข้าไปช่วยผู้หญิง
และไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการของกองปราบนะฮะ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะช่วงจังหวะการบุกเข้าไปในห้อง
ที่ผู้ชายคนนี้หลบซ่อนตัวและพักอาศัยอยู่นะครับ
ตำรวจกองปราบตำรวจสพเมืองพัทธลุง
บุกเข้าไปจับตัวในห้องพักที่แมนชั่นแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดสามารถช่วยเหลือหญิงวัย สามสิบเอ็ด ปีออกมาได้
หลังจากหญิงคนนี้ถูกล่อลวงผ่านทางโซเชียล
แล้วก็ถูกกักขังถูกทำร้ายร่างกายขังไว้ภายในห้องพักนะครับ
พูดถึงตัวของฝ่ายชายคือผู้ก่อเหตุก่อน
ผู้ก่อเหตุก็คือนายธนเดชแก้วช่องหรือว่านายรุษอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวจังหวัดยาลามีหมายจับหลายคดีแต่หมายจับที่สำคัญ

และพบว่านายรุธได้ล่อลวงหญิงสาวชาวลำพูนนะ
กักขังอยู่ในห้องพักด้วยนะครับ
ทีนี้มีการวางแผนบุกจับตัวผู้ต้องหา
แล้วก็ต้องช่วยเหลือหญิงที่ถูกล่อลวงมาได้เพราะ
ห่วงว่าหญิงคนนั้นจะถูกทำร้ายร่างกายหรือไม่แล้วก็จริงคุณนี่ฮะผู้หญิงที่ไปช่วยมาได้ ผู้หญิงคนนี้คุณสภาพหน้าตาเราต้องเซ็นเซอร์เอาไว้

บักสบอมมากแล้วประโยคที่พูดกับเจ้าหน้าที่นะ

คิดว่าจะโดนซ้อมจนตายไม่ได้ออกมาเห็นเดือนเห็นตะวันแล้วอะค่ะ

ขอบคุณเจ้าหน้าที่มากเลยนะครับ
สะบักสบอมมากหน้าตาบวมปูดรอยฟกช้ำหลายแห่งเลย
ส่งรักษาที่โรงพยาบาลพัทธลุง

หญิงผู้เสียหายคนนี้นะฮะเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนที่นายรุธจะชักชวนให้มาอยู่ด้วย

บอกว่ารักอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวจะดูแลนะครับ
แล้วก็เธอก็เลยเดินทางมาจากนู่นลำพูนเนี่ย

เธอก็โดนทำร้ายร่างกายเลยนะฮะ
โดยนายรุธพาเธอมากักขังตัวไว้ที่ห้องพักดังกล่าวนี้
ไม่ให้ออกไปไหนไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวันเลย
อกจากนี้นายรุธยังเสพยาบ้าทุกวันนะครับ
เมื่อมีอาการเมาลงที่เธอทุกครั้ง

นทุกข์ทรมานมาร่วมหนึ่งเดือน
ตอนแรกไม่คิดว่าจะมีชีวิตรอดแล้ว
จนกระทั่งตำรวจบุกเข้ามาจับตัวนายรุธ
แล้วก็ช่วยเหลือเธอไว้ได้นะฮะฟังเสียงเธอหน่อยนะครับ
แต่อยู่นี่มาหนูไม่เคยเห็นหน้าจริงหนูเลย หนูหนูอยู่มาเดือนกว่าแล้วอะ ไม่ไม่ประมาณประมาณกี่ กี่วัน
วันแรกมาหนูก็โดนทำร้ายแล้ว

ว่าจะต้องตายในห้องนั้นแล้วไม่คิดว่าจะมีชีวิตรอดออกมาได้นะครับ

ทีนี้ฮะตำรวจคุมผู้ต้องหาไปลงบันทึกประจำวัน
คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางยี่ขันกรุงเทพ
เพราะว่าตรงนั้นมีหมายจับในฐานฆ่าคนตายนะคุณนะ

คือสืบเนื่องมาจากช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเวลาประมาณสัก สองทุ่มสี่
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางยี่ขันได้รับแจ้งครับ
ว่าพบศพผู้หญิงคนหนึ่งก็คือนางสาวกมลเนธละมุนอายุ ยี่สิบหก ปี
เสียชีวิตอยู่ในบ้านเช่านะฮะแขวงอรุณอมรินเขตบางกอกน้อยกรุงเทพ
สภาพศพผู้หญิงคนนั้นนะคุณมีบาดแผลสาหัส
เนื่องจากถูกทำร้ายร่างกายกระโหลกศีรษะแตก
เลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองกระดูกสันหลังหัก
กระดูกซี่โครงหักคุณคิดดูโดนทำร้ายขนาดนี้นะฮะ
จากการสืบสวนทราบว่านายรุธผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นแฟนของผู้ตายเป็นผู้ก่อเหตุครับ
โดยนายรุธรู้จักกับนางสาวกมลเนธผู้ตาย

และนายรุธนะคุณหลอกล่อบอกรัก
ชักชวนให้นางสาวกมลเนธมาพักอาศัยอยู่ด้วยกัน

และนายรุธมีพฤติกรรมในการทำร้ายนางสาวกมลเนธ
การซ้อมทุบตีกระทืบหึงหวงต่างนานา
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านเช่าย่านอรุณอมริน

กระทั่งนางสาวกมลเนธนะคุณเจ็บหนัก
นพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ใช่คือเอาจริงนะพฤติกรรมของผู้ต้องหาคนนี้
คล้ายกันเลยเพราะว่ารายล่าสุดที่ไปช่วยเหลือมาได้ก็เหมือนกัน
ที่บอกว่าโดนหลอกมาจากลำพูนนั่งรถไฟมาใช่ไหม
ทีนี้พอนั่งรถไฟมามาถึงที่พัทธลุงแล้ว
เขาบอกเขาตกใจกับพฤติกรรมของธนเดชคนนี้เหมือนกันนะ

ก็คิดดูสิคุณไปกินข้าวมันไก่ในตลาด
แล้วตอนที่กินกินอยู่ฝ่ายชายอยู่ดีก็หึงหวง
หาว่าผู้หญิงไปมองคนอื่นเขาทำไงรู้ไหม
เอาจานข้าวมันไก่ฟาดเอาน้ำซุปราดหัว

แล้วก็ลากกลับมาห้องมารุมมาทำร้ายแบบนี้

อารวาสต่อหน้าคนอารวาสที่ร้านข้าวมันไก่เลยนะฮะ

มีประวัติก่อคดีโชคโชนเสพยาเสพติดฆ่าผู้อื่นนะฮะ
จำคุกกว่าห้าปีพ้นโทษมาปีหกสี่
เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปก่อเหตุ
ก่อคดีซ้ำคือฆ่าแฟนสาววัย ยี่สิบหก ปี
ที่สนบางยี่ขันเขาออกหมายจับนะฮะ
และหนีไปกบดานที่พัทธลุง
ก็ยังก่อเหตุต่อเนื่องล่อลวงหญิงสาว
จากทางโลกออนไลน์แล้วก็บอกรัก
แล้วก็เอามากักขังหน่วงเหนียวทำร้ายร่างกาย
กระทั่งถูกตำรวจรวบตัวได้ในที่สุดนะฮะ
โอ้โหคิดดูถ้ากองปราบถ้าตำรวจในพื้นที่